คงมีการใช้น้ำจากบ่อบาดานกันอยู่

ฝ่ายพ่อก็เลยลงไปในบ่อบาดานไปซ่อมปั๊ม

คือเวลาลงไปลึกเนี่ยอากาศไม่มีใช่ไหม
ลูกชายเห็นพ่อหมดสติลูกชายลงไปอีก

พยายามดึงร่างพ่อกับลูกขึ้นมานะฮะ

กู้ภัยไม่สามารถจะโรยตัวลงไปได้เนื่องจากว่าข้างล่างมันยังคงมีกลิ่นฉุนของแก๊สไข่เน่าอยู่นะฮะ
ก็เลยต้องทำห่วงเชือกแล้วไปคล้องร่างของคนที่หมดสติเนี่ยจากข้างบนเนี่ยเอาขึ้นมา
ทราบชื่อภายหลังคือนายพานุพันธ์อายุยี่สิบเจ็ดปีอันนี้เป็นลูกชาย
ตรวจสอบตอนเอาขึ้นมาคือไม่มีชีพจรแล้วนะครับพยายามปั๊มแล้วก็ไม่ฟื้นนะครับก็คือเสียชีวิต
แล้วก็เอาเชือกเส้นเดียวกันไปคล้องร่างของคุณพ่อขึ้นมาชื่อว่านายบุญส่งอายุห้าสิบเก้าปี
คนนี้ก็เสียชีวิตเช่นเดียวกันการเอาขึ้นมาทั้งสองคนนี้ยากลำบากมาก
เพราะว่าร่างของเขาเนี่ยนะฮะไปขัดอยู่กับเครื่องปั๊มน้ำข้างล่างนะครับแล้วก็เสียชีวิตสองศพเลยทั้งพ่อทั้งลูกนะครับ
ทีนี้ลูกชายคนโตแล้วก็เป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิตด้วยเนี่ยชื่อว่านายวิสรุตอายุสามสิบปี
เขาบอกว่าเมื่อเช้าแปดโมงตอนแปดโมงพ่อเนี่ยไปซ่อมปั๊มน้ำซึ่งอยู่ก้นบ่อแล้วหมดสติไป
น้องชายเห็นพ่อหมดสติก็รีบลงไปช่วยจะเอาพ่อขึ้นมาจากก้นบ่อสุดท้ายหมดสติทั้งคู่
ตนเองเนี่ยก็ลงไปช่วยนะแต่ลงไปได้แค่สองเมตรรู้สึกหายใจไม่ออกมันมีกลิ่นฉุนของแก๊สไข่เน่าก็เลยรีบขึ้นมา
โทรให้ญาติไปช่วยแต่ไม่ทันการพ่อกับน้องเสียชีวิตซะก่อนนะฮะ
เรื่องต้นตำรวจนะฮะแล้วก็กู้ภัยนำศพของผู้เสียชีวิตไปส่งให้กับแพทย์
ชนะสูตรหาสาเหตุการตายที่แท้จริง
ที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร
แล้วก็ส่งมอบร่างให้กับญาตินั้นไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะฮะ
ชาวบ้านเขาบอกเหมือนกันนะว่าเบาะนี้เนี่ยมันมีแก๊สไข่เน่าอยู่
ที่ผ่านมามีเคยคนลงไปนะแล้วก็ประสบเหตุและเสียชีวิตมาแล้วหนึ่งราย
เหตุการณ์นี้ก็เป็นอีกสองรายที่จากไปกับเรื่องของแก๊สไข่เน่าในบ่อบาดานแห่งนี้นะครับ